คุณผู้ชมคะเหตุการณ์ที่จะเล่าต่อไปนี้ต้องใช้คำว่าอีกแล้ว
สำหรับคนที่ชอบเข้าไปล่าสัตว์ในป่าไปกับเพื่อน
ไปกับภรรยาไปกับพ่อไปกับลูกแล้วสุดท้ายยิงกันตาย
ล่าสุดเป็นเคสที่จังหวัดแพร่พ่อลูกถือปืนเข้าไปจะไปล่าสัตว์ด้วยกัน
ปรากฏว่าพ่อยิงลูกเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุเลยนะคะ
มันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกจริงไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะหาวิธีป้องกันเรื่องนี้อย่างไร
เพราะเวลาล่าสัตว์ก็ไปกลางคืนเนี่ยค่ะผู้ตายคือในยิ่งเรือนเต็มอายุสามสิบเก้าปีนะคะ
สภาพศพถูกยิงด้วยปืนลูกซองเข้าหน้าท้องส่วนมือปืนก็คือพ่อแท้แท้ค่ะ
แสวงวัยหกสิบแปดปีนายแสวงบอกว่า เช้าเมื่อวานเนี้ยชวนลูกชายออกจากบ้านแต่เช้าเลยนะ
ดักยิงสัตว์ป่ากันแยกกันเฝ้าคนละจุดทีนี้พ่อบอกตอนก่อนเกิดเหตุ
เงาตะคุ่มตะคุ่มในพุ่มไม้เข้าใจว่าเป็นหมู
ยกปืนเล็งแล้วก็ลั่นกระสุนออกไปเลยนะคะ

เท่านั้นแหละพ่อนี่คือแบบเข่าซุดทิ้งปืนแล้ววิ่งไปดูโอ้โห
กระสุนที่ลั่นออกไปเข้าท้องลูกชายเต็ม
ก็รีบโทรแจ้งญาติกับเจ้าหน้าที่ให้ไปช่วยเหลือ

สุดท้ายช่วยไม่ทันนะคะลูกชายเสียชีวิต

ป่าเจ้าที่เขาก็เฮียนอยู่เหมือนกันนะ

แต่ว่าจริงแล้วเนี่ยด้วยความที่แยกกันอยู่ด้วย
ด้วยความที่ฟ้ามันยังปิดอยู่มันยังแบบไม่สว่างด้วย

คิดว่าคนเป็นสัตว์ก็หลายครั้งอยู่นะคะ

เพื่อจะได้มาจัดงานศพลูกชายค่ะ

ศพของลูกชายก็กลับมา

บอกโอ้โหวินาทีที่ศพเคลื่อนมาถึงนะ

กัดนิ้วตัวเองกัดมือตัวเอง

โทษตัวเองเนี่ย ที่ยิงลูกตัวเองจนตาย
ญาติญาติก็ต้องเข้ามาช่วยกันห้ามแบบนี้ค่ะก็แน่นอนแหละทุกคนยังทำใจกันไม่ได้กับการสูญเสียลูกชายไปในครั้งนี้นะคะ